แล้วเราก็เห็นโอกาสต่างที่เพิ่มมากขึ้นในสังคมไทย
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเสียงหนึ่งเวทีสำคัญ

ก็ลองดูครับคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน
ไม่มีใครนำใครอีกต่อไปแล้วทุกคนจะก้าวไปพร้อมกัน
มาดูกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการอ่านกันบ้าง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาสำนักงานสถิติแห่งชาติเขาบอกแล้วนะครับ
บอกว่าตอนนี้คนไทยอ่านหนังสือได้นานขึ้น
แต่ว่าจะนานสักกี่นาทีเรามาดูตัวเลขกันนะครับ
อย่างน้อยก็คือชั่วโมงเสร็จครับคุณผู้ชม
ที่คนไทยอยู่กับหนังสือในช่วงปี สองพันห้าร้อย
นอกจากนี้นะครับยังมีความน่าสนใจอีกว่า
มีคนอีก สิบ กว่าล้านคนครับไม่ได้อยู่กับหน้าหนังสือ
แต่อยู่กับหน้าจอโทรทัศน์ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันครับ

ผู้อำนวยการสำนักสถิติสังคมสำนักงานสถิติแห่งชาติ
เปิดเผยถึงผลสำรวจการอ่านหนังสือของประชากรในประเทศไทยปี สองพันห้า
พบว่าสถิติการอ่านของคนไทยอายุ หก ขวบขึ้นไป
เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด หรือประมาณ สี่สิบแปดจุดสี่ ล้านคน
เมื่อเปรียบเทียบกันจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
โดยเฉลี่ยแล้วคนไทยใช้เวลาอ่านหนังสือประมาณ หกสิบหก นาทีต่อวัน
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นาทีต่อวัน
ในขณะที่ตัวเลขประเภทของหนังสือนะครับก็มีหลากหลายประเภทที่ได้รับความนิยมนะครับ
คุณผู้ชมเรามาดูกันนะครับว่ามีประเทศไหนบ้าง
ประเภทหลักๆแล้วครับเป็นหนังสือที่ทุกคนนั้นตื่นเช้ามาก็ต้องอ่าน
เพื่อศึกษาข้อมูลเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น
หนังสือพิมพ์อันดับที่หนึ่งครับกินพื้นที่ไปประมาณ
ถัดมาก็จะเป็นหนังสือสื่อออนไลน์ต่างๆ แล้วก็หนังสือความรู้ทั่วไปนะครับ

และพฤติกรรมการอ่านหนังสือสิ่งสำคัญต่างๆจะเกิดขึ้นได้
ก็มาจากการปลูกฝังที่ดีของคนในครอบครัวจากคุณพ่อจากคุณแม่
สิ่งเหล่านี้เป็นคุณสมบัติขั้นพื้นฐานที่สามารถปลูกฝังนิสัยรักการอ่านได้นะครับ
และในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติด้วย
เริ่มแล้วนะครับและมีเรื่อยไปถึง สิบ เมษายนนี้
เริ่มตั้งแต่ช่วง สิบ โมงเช้าจนถึงประมาณ สาม ทุ่ม
ถ้าหากสนใจทั้งคุณผู้ชมและทั้งสองท่านไปได้